สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
อิ่มอร่อยมื้อเที่ยงกลางวันกันมาเรียบร้อย แล้วมา เจอกับเราสองสาวไม่รู้ว่าแซ่บกว่าอาหารหรือเปล่า ถูก ต้อง
อยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ดิฉันอาจจะไม่แซ่บแต่คนข้างๆเนี่ยแซ่บมากค่ะคุณ

มาเริ่มกันที่สาวแซ่บคนนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับมดณปภัสนะคะก่อนหน้านี้เราได้เห็นผลงานของเธอทั้งการร้องเพลงการแสดงนะคะกับทางต้นสังกัดฝั่งลาดพร้าว
แต่ว่าระยะหลังมานี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นผลงานด้านการแสดงรวมไปถึงการร้องเพลงของเธอ

ซึ่งเธอก็ได้ออกมาชี้แจงกลบกระแสข่าวถูกดองผลงานด้วยตัวเองเลยว่า
ตอนนี้กำลังจะมีผลงานละครมาฝากแฟนแล้ว
แต่จะเป็นเรื่องอะไรและแสดงประกบคู่กับใคร
ขอให้ทุกคนอดใจรออีกนิดนึง
จะได้ทราบพร้อมกันในวันบวงสวงเปิดกล้องเร็วนี้อย่างแน่นอนค่ะ
มีละครแล้วนะคะ มีละครแล้ว
ที่ทุกคนทราบเนอะแล้วก็ห่างหายจาก กองละคร
จากหน้าจอมาก็สักพักหนึ่งเหมือนกันค่ะ
พอเราได้กลับมาทำงานอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ

จริงคือมันก็เราก็ทราบมาสักพักนึงแล้ว
คือด้วยส่วนตัวเราเนี่ยเราเป็นคนที่มีความรู้สึกว่ารออะไรให้มันชัดเจนก่อน
เราถึงจะพูดเร็วนี้ก็จะทราบ
ก็จะทราบว่าละครเรื่องอะไรอะไรไงเดี๋ยวรอวันบวงสรวงเลยละกัน
คือปกติมดนับประพัฒน์มักจะได้รับบทแบบแซ่บแรงแบบพร้อมตบอะ
คุณตกใจคือหลังมาเนี่ยถ้าสังเกตมดเขารับงานพิธีกรมากขึ้น
คือเรียกง่ายมาแย่งงานพวกเรา
อย่านะ คนนะไม่ใช่มะม่วงจะโดนดองได้ยังไงนะคะ
มีงานของเขาอยู่แหละเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะ